ซึ่งเขาก็เป็นแฟนเด็กสวนเหมือนกันนะคะ
ก็ล่าสุดมีการเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วนะคะว่าเป็นมาลีค่ะ
บ้านหลังใหม่เห็นไปว่ายน้ำด้วยกัน เออนะคะ
ตัวจะว่ายังไงไปฟังเลยค่ะ ตอนแรกเราก็เห็นก็มันมันก็คิดว่าเป็นเราอะไรอย่างเงี้ยก็เลยลงแล้วพอเราเห็นพี่ก้อยลงเราก็เอ๊ะ เอ๊ะแต่มันก็เหมือนพี่ก้อยนะ

คิดว่ามันจะเป็นดราม่าขนาดนี้ไหมครับ

ก็ดีใจค่ะก็ดีใจที่แบบว่าเหมือนคนยอมรับ

แต่ก็อย่างที่บอกค่ะก็ต้องรอดูเวลา

บางทีเราก็ต้องแบบรู้จักกันให้มันดีกว่านี้
แต่คลิปล่าสุดลงสารนี่โอ้โหยอดวิวเยอะมากเลยนะคะ